แต่ทันใดนั้นเนี่ยก็ปรากฏโอมิครอนขึ้นมา
หนึ่งคนนี้อาจจะติดไปได้ เจ็ดแปด คนได้อย่างรวดเร็ว
ประกันได้เลยว่าจะมีคนติดเชื้อมากมายมหาศาล
เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะต้องพยายามเข้าใจและทำใจว่า
ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็จะต้องติด
มีหลายคนสงสัยว่าศูนย์จีโนมนี่ทำอะไรนะฮะ
ต้องไปดูคำจำกัดความของจีโนมก่อน
จีโนมเนี่ยก็คือคำสั่งกำหนดความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะครับ
ในกรณีของมนุษย์ก็จะเป็นโครโมโซม ประมาณ ยี่สิบสอง คู่
แล้วในนั้นเนี่ยก็จะมีรหัสพันธุกรรม
ที่สามารถจะบ่งชี้ได้ว่าคุณควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง
หรือว่าคุณควรจะเป็นผู้หญิงควรจะเป็นผู้ชาย
ซึ่งจีโนมนี่จะกำหนดทุกสิ่งอย่าง
ในโรงพยาบาลเราถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์เป็นหลักนะฮะ
แล้วก็พวก จุลชีพที่ก่อโรค
เนี่ยมันก็มีความต้องการอย่างมาก

เป็นความร่วมมือของทั่วโลก
ย้อนไปนิดเดียวฮะก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนเนี่ย
หมายถึงว่าจะสิ้นสุดกันแล้วสิ้นสุดที่เดลต้า
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เราก็บอกว่าเออ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ทันใดนั้นเนี่ย
ก็ปรากฏโอมิครอนขึ้นมา
โอมิครอนนี่ที่พบระบาดมากเนี่ย
ปรากฏว่าตำแหน่งหนึ่งขาดหายไป

ในที่สุดก็พบว่าโอ้เป็นสายพันธุ์ใหม่

นักวิทยาศาสตร์ของแอฟริกาใต้เองสรุปออกมาว่า

เนี่ยเนื่องจากการกระจายของวัคซีนไม่ทั่วถึง
คนในแอฟริกาเนี่ยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเยอะ
เพราะฉะนั้นในร่างกายจะไม่มีภูมิคุ้มกัน
เพราะฉะนั้นไวรัสถ้าติดเชื้อโคโรนาไวรัส
เมื่อเข้าไปในร่างกายก็จะมีการกลายพันธุ์โดยไม่มีขีดจำกัด
และตรงนี้เองเนี่ยที่ทำให้ โอมิครอนนี่เกิดขึ้นมาได้
โอมิครอนเนี่ยอาการนี่ง่ายมากครับ
ก็คือว่า มีลักษณะคล้ายกับไข้หวัด
ครับ ปวดหัวตัวร้อนนะอาการขั้นขั้นตัวอ่อนล้า

แล้วก็แยกแยะกับเดลต้าก็อาจจะง่ายคือไม่ได้สูญเสีย

อาการไม่รุนแรงคล้ายไข้หวัดมากฮะ
เพียงแต่ว่าที่ต่างออกไปคือมีการติดเชื้อรวดเร็ว

หนึ่งคนนี้อาจจะติดไปได้ เจ็ดแปด คนได้อย่างรวดเร็ว
โอมิครอนเนี่ยมีระยะฟักตัวแค่ สามสี่ วันเท่านั้น
ติดเชื้อครั้งแรกภายใน หนึ่งถึงสอง วันก็แพร่เชื้อได้
แต่จะ สูญสลายไปอย่างรวดเร็ว
ภายในเวลาเพียง แปด วันเนี่ย

เดลต้านี่ต้องอยู่ไปเป็นหลายอาทิตย์

ตอนนี้เนื่องจากเรายังคาดเดาไม่ได้นะฮะว่า เป็นเดลต้าหรือว่าโอมิครอนกันแน
เพราะฉะนั้นเราต้องการ์ดสูงไว้ก่อน
คือตอนนี้เรายังมีในลักษณะซึ่ง ตระหนกตกตื่น
ซึ่งเป็นลักษณะปกติของมนุษย์
สัญชาตญาณเราจะต้องระมัดระวังตัวก่อน
แต่หลังจากที่เราได้มีข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนจากการตระหนกนี่เป็นการตระหนัก
หลายประเทศนะครับเขาตระหนักไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ออสเตรเลีย อเมริกา
คือยอมให้มีการติดเชื้อ ในระดับหนึ่ง
เป็นการยอมให้มีการติดเชื้อ
แต่ไม่ให้เกินกว่าโรงพยาบาลจะรองรับได้
เพราะเขามองเห็นประโยชน์แล้วว่า
การติดเชื้อแบบนี้อย่างหนึ่งก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้

การติดต่อจะเห็นว่าติดต่ออย่างรวดเร็ว

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่พวกเราไปโดยปริยาย
ไม่ว่าเราจะอยากจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตาม
เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะต้องพยายามเข้าใจและทำใจว่า
ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็จะต้องติด
เช่นเดียวกับที่เราติดไข้หวัด
ไม่มีใครหนีรอดไข้หวัดไปได้ฉันใดก็ฉันนั้น
มาตรการที่เคยปฏิบัติมากาดต้องไม่ตก
การที่เว้นระยะห่างทางกายภาพ
การใส่มาสก์เลือกใส่ให้ถูกด้วย
อย่าไปใส่หน้ากากที่เป็นผ้านะฮะเพราะว่ามันจะแพร่เชื้อได้และติดเชื้อเข้ามาได้ง่ายนะครับ
และตรวจเนี่ยอาจจะต้องตรวจถี่หลายครั้งหน่อย
เพราะว่าเมื่อตรวจไปเนี่ยไวรัสอาจจะมีจำนวนน้อยอาจตรวจไม่พบ
ที่สองที่สามในที่สุดอาจจะตรวจพบได้
คนไทยเองเนี่ยจะต้องเริ่มและที่จะต้องดูแลตัวเอง
เนื่องจากเชื้อนี่อาการไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ไปเข้าโรงพยาบาลนะ
คือแยกตัวเองใช่ไหมตอนนี้สปสชก็โทรไปเนี่ยก็ให้กล่องมาแล้ว
ในกล่องนั้นก็มียาแต่นั้นมีอะไรบ้างฟ้าทลายโจร
มีเครื่องวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆ
พอเพียงที่คุณจะไปอยู่ที่บ้าน นะฮะสักอาทิตย์หนึ่งได้เป็นอย่างดี
แต่ว่ามากมายมหาศาลไม่ได้เข้ามาในโรงพยาบาลนะ ไปแยกตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ
ถามว่าทำไมทำอย่างนั้นได้ก็คิดว่ามันเหมือนเป็นไข้หวัดอะ